มันเกี่ยวข้องกันยังไงล่ะครับเนี่ยระหว่างหนังแขกกับกระเพาะป่า
ไม่ต้องคิดให้เสียเวลาเดี๋ยวน้องใบตองจะพาไปหาคำตอบแน่นอน
แต่ต้องบอกก่อนครับว่าร้านกระเพาะปลาคาเท่ที่น้องใบตองกำลังจะพาไปร้านนี้เนี่ย
เป็นตำนานความอร่อยที่อยู่คู่กับเยาวราชมานานกว่าสี่สิบปี
รสชาติเด็ดสารตีถึงขั้นมีคนให้ฉายาว่านี่นะคือกระเพาะปลาสูตรหูฉลาม
สำหรับคนจนเลยทีเดียวโอ้โหแม่เจ้าจอร์ด
ตอนนี้เหมือนน้องใบตองจะถึงร้านแล้วล่ะครับ

โอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยตายแล้วพี่ร้อนหรอคิดว่าจะมาแต่เปิดร้าน
สวัสดีค่ะ
คือหนูมาสายไปแค่ชั่วโมงเดียวเอง
เฮ้ยมาสายไปชั่วโมงเดียวเองนะเจ๊มน
จะมีสามหม้อขายไปแล้วเหลือสองหม้อ
โอ้โหคุณผู้ชมกระเพาะปลาอะไรขายดีดี

นี่นี่ก้นจริงจริงนะคะนี่คือก้นแล้ว

เอางี้ดีกว่าสามหม้อใหญ่
เริ่มขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมง
ขายได้กำไรวันละเท่าไหร่

อย่าเรียกหมื่นเดียวตั้งหมื่นนึง

จุดที่ทำให้กระเพาะปลาคาเท่อะ

มันมีจุดเริ่มต้นมาจากหนัง

คือตอนนั้นเขาเขาทอดข้าวปลาเอง

แล้วเขาก็หาบขายแถวถนนเจริญหาบไปเรื่อย
ผักผักตอนนี้ยังเป็นโรงหนังเป็นโรงหนังคาที่อยู่

ก็มาตั้งขายพอขายปุ๊บก็เห็นคนเยอะ

ก็มาขายแล้วก็ยึดปักหลักตรงเนี้ย

ต้องกินกระเพาะปลาคาเท่ตรงนี้

แล้วกระเพาะปลาคาเท่มายังไงคะ คือตอนนั้นอะเออนักชิมท่าน
คืออาจารย์สันติเสวตวิมลท่านมาชิม ท่านมาชิมแล้ว
ก็เลยได้ชื่อใหม่เป็นกระเพาะปลาคาเท่
ก็เลยกลายเป็นชื่อที่มันติดปากจริง

มีคนตั้งฉายาให้กระเพาะปลาคาเท่
เมนูกระเพาะปลาสูตรหูฉลามคนจน

คือรสชาติเนื้อสัมผัส

แต่ไม่ได้ใส่ถุงฉลากลงไป

เออของเรานี่โอเครสชาติก็คล้ายกัน

เป็นกระเพาะปลาสูตรหูฉลามคนจน

เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ปลาค่ะ

หอยแผ่นหอยแผ่นที่เอามาใส่ในนี้แหละค่ะ

พอดีวันนั้นลูกค้าสั่งไปออกงานเลี้ยงแต่งงาน
เขาเอาบอกว่าเขาโยนมาตู้มเขาบอกทำให้หน่อย
เราก็เลยมาโอ้โอเคทำได้นี่เราก็ไปทำแล้วเราก็เอาไปจัดเลี้ยง
แล้วก็ทำไปทำมาแขกในงานชอบ
แขกชอบไม่เคยทานแบบกระเพาะปลาใส่ของถุง
เราก็เลยเห็นแขกโอเคเราก็เลยนำมาต่อยอด

เจ๊มนยืนหน้าเตาเนี่ยมันหอมมาก
หิวแล้วอะใบตองขอชิมก้นหม้อก็ขอแหละอะ
เจ๊มันพอให้หนูไหมอะ
เอาแน่เดี๋ยวตักให้พอนะกินหมดแน่นะ
ได้จริงนะ ได้ แหมแหมแหม
ใจไม่ไหวแล้วล่ะสิน้องใบตอง
ต้องบอกว่ากระเพาะปลาร้านนี้เนี่ย
เขาครบรสทั้งหวานเค็มเผ็ดแบบกลมกล่อม
จึงเป็นที่มาของฉายาที่ได้รับว่า
เป็นร้านกระเพาะปลาหูฉลามน้ำแดงสำหรับคนจน
เพราะจะมีสามรสชาติเหมือนกัน
แต่จะแตกต่างตรงที่ไม่ได้ใส่หูฉลามนี่แหละครับ
และใช้วัตถุดิบทั่วไปตามท้องตลาด
ในส่วนผสมที่พอดีสูตรเฉพาะของทางร้าน
จึงทำให้กินแค่กระเพาะปลาเปล่า
แบบไม่ต้องใส่เครื่องก็อร่อยฟินแล้วล่ะครับ
แต่ถ้าไม่สะใจจะใส่เส้นหมี่หรือกินกับข้าวก็อร่อยไม่แพ้กันครับ ไม่ต้องชิมแล้วค่ะเจ๊มนต้องบอกว่าไอตัวกระเพาะปลามันอร่อยมาก
ชิ้นใหญ่ชิ้นแบบเต็มปากเต็มคำ
แล้วมันมีความเด้งกรอบแบบอืมอร่อย
แล้วเราต้องเลือกไหมคะว่าต้องใช้ปลาอะไรถึงจะอร่อย
เท่าที่ตั้งแต่พี่ขายมาสี่สิบปีเนี่ย ค่ะ
พี่สังเกตว่าพี่จะต้องเปลี่ยนตัวกระเพาะปลา

แล้วก็ใช้มาถึงสิบห้าปีปุ๊บของขาด
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปลาหมดน่านน้ำ
หรือว่าหรือว่าเขาใช้กันเยอะ

เป็นลูกให้รูปหัวใจมีเหรียญบาทเหรียญห้า

แล้วก็มาอีกสิบห้าปี ของหมด ค่ะ หมด

เรามาใช้ตัวตัวนี้เพิ่งจะเปลี่ยนได้ประมาณสองเดือน อ๋อ
ปลาอีริวกิว ปลาริวกิว

ใช้กระเพาะปลาประมาณสามสี่ชนิดแล้ว
แต่ก็ยังคงขายดี

แปลว่าไม่ใช่พระเอกที่เป็นตัวกระเพาะปลาอย่างเดียวนะ
เราต้องมีนางเอกที่เป็นน้ำซุปด้วย

น้ำซุปของที่นี่เขาเข้มข้น
คือครบรสอะมีเค็มหวานแล้วก็เผ็ด
ที่สังเกตก็คือจะมีเม็ดพริกไทยอะ
เจ๊มนที่อยู่ในน้ำซุปอะ
น้ำซุปทำมาจากอะไรคะ

ส่วนผสมหลักก็คือโครงไก่เนอะ
ช่วงก่อนหน้านี้โรคไข้หวัดนกระบาดเนี่ย

งั้นก็เปลี่ยนจากซี่โครงไก่ เป็นหมูเป็น

ต้มแล้วทีนี้หมูเนี่ยมันไม่เหมือนกับไก่

แต่หมูมันจะมีความขุ่นมีฟองเยอะ
ลูกค้าก็จะถามว่า เอ้ยใช้อะไรต้ม ค่ะ

เขาไปชิมเขาก็บอกว่าโอ้มันไม่อร่อยเลย

พันธ์ มันมีผลมากมีผลกระ
บมากจนลูกค้าที่เขามากินอะ
บอกเปลี่ยนคนทำป่ะเนี่ยเปลี่ยนอะไรทำไมเป็นอย่างนี้อะ

เจอคำนี้เข้าไปเป็นใครก็หงายเงิบกันทั้งนั้นแหละครับ

ของการเปิดร้านอาหารขั้นแรกของเจ๊มนเท่านั้น
เพราะตำนานกระเพาะปลาร้านนี้เนี่ย
เกือบจะต้องปิดตำนานลงไปจริงแล้ว

เกือบต้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดชีวิตมาแล้วล่ะครับ

พอดีช่วงนั้นเราก็บูม

วันนั้นเราก็เลยยกของหนักลงจากรถเพื่อจะเอาเข้าบ้าน

เส้นเลือดฝอยในสมองแตก

ปากเบื้อไม่มีแรง

คือได้ยินหมอพูดนะได้ยินหมอพูดว่า

ถ้าไม่รู้สึกตัวจะใช้เครื่องช่วยหายใจ

พอได้ยินหมอพูดคำนี้ปุ๊บ

เรายังไม่พร้อมที่จะเป็นอะไรตอนนี้
ด้วยลูกเรายังไม่ยังไม่สมบูรณ์ครอบลูกเรายัง
ช่วยตัวเองไม่ได้อะไรไม่ได้ยังเรียนยังอะไรอยู่

คือตอนนี้ออกจากไอซียูแล้วใช่ไหมคะ
หมอก็จะให้กายภาพบำบัด

เหมือนกับเรามาหัดเดินอะซึ่งตัวเองไม่ชอบเลย

เราก็จะทำยังไงก็เลยเซ็นปฏิเสธการรักษา

อยากอยู่แล้ว อยากจะกลับมาทำงาน ไม่อยากอยู่โรงพยาบาล
แล้วถ้าเราไม่หายอาการไม่ดี

เราเชื่อว่ากำลังใจเรามีเราทำได้
สุดท้ายเจ๊มนก็กลับมาได้

เราไม่ยอมแพ้ ถ้าเราไม่ยอมแพ้
คนเราถ้าไม่ยอมแพ้สักอย่างยัง
ไงมันก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม ต้องบอกว่า

สู้ชีวิตคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ
เพราะความไม่ยอมแพ้ของเจ๊มนเขา
จริงครับที่ทำให้ร้านกระเพาะปลา

ยังคงอยู่คู่กับผู้คนย่านเยาวราช

ยังมีการพัฒนาความอร่อย
ยิ่งขึ้นไปอีกเพราะในไม่ช้า
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เข้ามาเพิ่มนั่นเองล่ะครับ
เห็นว่าเมนูหนึ่งที่คนต่างชาติชอบ
หอยเชลล์ แล้วหอยเชลล์ตัวเองก็เป็นคนที่ชอบกินด้วย อ๋อ ค่ะ
คิดว่าอยากจะเอาหอยเชลมาใส่ในกระเพาะปลา

อยากให้คนลูกค้าได้ทานของแปลกๆของอร่อยอร่อย

เพิ่มยอดขาย ยอดขายด้วยโอ้โห
มนคะ เมื่อยไหมคะ
แล้วอันนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยเนี่ย
ใบตองมาถึงร้านกระเพาะปลาคาเท่ทั้งที
เจมอนมีสิทธิพิเศษให้แฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงไหมคะ
มาเซอร์ไพรส์อย่างนี้คิดไม่ทันเลย
โอเค สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาจากรายการเศรษฐีป้ายแดง
ณวันที่ออกอากาศ ซื้อมาพระปาสิบถุง
แถมฟรีหนึ่งถุงให้เวลาหนึ่งสัปดาห์
โหสุดยอดไปเลยน่ารักจ

กระเพาะปลาคาเท่ในตำนานย่านเยาวราชนะคะ

ร้านกระเพาะปลาคาเท่อยากให้ทุกคนมาลองชิม
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมง

บางครั้งส่วนใหญ่จะไม่ถึงบ่ายโมงค่ะ

ให้โทรมาสั่งแล้วมารับตอนบ่ายโมงได้เลยค่ะ

ถ้วยสุดท้ายจริงเป็นของหนู
เพราะฉะนั้นโทรมาสั่งจองกันก่อนเนาะจะได้ไม่ผิดหวังกัน

ไปลุยเจมส์มนต์บอกแล้ว
อย่าลืมมาลองลิ้มชิมรสกันเยอะนะครับ

เจ๊มนเขายังมีโปรโมชั่นดีให้กับแฟนรายการอีกด้วย